เช้าทั้งวงการเหลืองวงการผ้าเหลืองนะคะวงการสงฆ์เลยว่า
มีเจ้าอาวาสวัดดังรูปนึง
ข่มขืนเด็กตั้งแต่เขาอยู่มสองจนกระทั่งอายุสิบแปดปี
คมขืนต่อเนื่องห้าปีจนน้องตั้งท้องได้ห้าเดือน
พอถูกจับได้นะมีการเจรจาบอกขอจ่ายแสนห้า
แล้วหนีไปเลยหนีไปจำวัดอยู่วัดอื่น
ล่าสุดตำรวจตามจิกจับตัวมาศึกได้แล้วนะคะ
ผู้ก่อเหตุคือพระอาจารย์สง่าวงเมืองอายุห้าสิบสองปี
ฉายาเขาคือพระสุริยพรเป็นพระนักพัฒนาชื่อดัง
ชาวบ้านเนี่ยเลื่อมสายนับถือกันมากเพราะว่าเป็นพระนักพัฒนา
เป็นเจ้าอาวาสวัดดังในตำบลเมืองฝาง
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ค่ะขออนุญาตไม่เรียกพระแล้วนะ
ข่มขืนผู้หญิงเป็นเด็กหญิงอายุแค่ สิบสาม ปีตั้งแต่ปี สองพันห้า
มขืนต่อเนื่องยาวนานมาห้าปีเต็ม
น้องอายุสิบสามจนน้องอายุสิบแปด
เรื่องมันแดงเพราะน้องตั้งท้องได้ห้าเดือน
แม่ไปแจ้งความเอาผิดเลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้รับสารภาพต่อพนักงานสอบสวนด้วยนะ
แล้วขอเจรจาบอกว่าขอจ่ายเงินแสนห้าหมื่นบาทก็แล้วกัน
จากนั้นเก็บข้าวของออกจากวัดไปหาจำวัดที่อื่น

ชาวพุทธเขาบอกว่าเอ้ยเขารับไม่ได้อะนี่มัน
นี่มันอาชญากรนะนี่ไม่ใช่พระไม่ใช่เจ้าอาวาสใดทั้งสิ้น
ล่าสุดชุดสืบสวนกองปราบรามเนี่ยแกะรอย

หนีไปกบดานที่สำนักสงฆ์ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ในผ้าเหลืองตามปกติเลยนะ
เจ้าหน้าที่ต้องไปตามพระครูประทีปธรรมนุจิตโตเจ้าอาวาสวัดกระโดนเนี่ย
ให้มาเป็นพยานแล้วก็ให้นายคนนี้เปล่งวาจาลาศิกขาต่อหน้า

เพราะว่าเขารับสารภาพต่อชั้นพนักงานสอบสวนไปแล้ว

ก็ไม่คิดว่าจะมีคนตามมาเจอที่นี่